มากัดกันให้สะบัดกับเราสองคนใน
คู่กัดสะบัดข่าว
มาเจอกับผมชนะและคุณชิสานะครับ
ช่วงเวลาดีฮะย้ำกันตรงนี้

สี่สิบห้านาทีตอนบ่ายบางคนจะง่วงแล้วไง
มาดูข่าวสนุกบ้างได้สาระได้บันเทิงปนกันไป
ถูกต้องครับแล้วถ้าจะให้ดูแล้วบันเทิงสุด
ส่งข้อความไลน์มาทักทายกันได้นะครับ

วันนี้มันมีเรื่องราวให้ได้ติดตามกันเยอะ
ซึ่งมีเรื่องอะไรให้ได้ดูกันบ้างนั้น
ไปดูในช่วงของสบัดข่าวเด็ด
แตกตื่นกันทั้งงานครับเมื่อไลฟ์สดอยู่ดี
ย่านาคีเข้าสิงร่างนักแสดงกลางงาน
ยายตัวสั่นนั่งขณะทำพิธีสวดให้วัวที่ตาย
ชาวบ้านเชื่อน่าจะโดนปอบสิง
ดังโพสต์คลิปเตือนภัยมิจฉาชีพ
อ้างตัวเป็นพนักงานการไฟฟ้ารีดไถเงินชาวบ้าน
เดี๋ยวมาตามต่อทุกเรื่องราวแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว
เอาจริงนะคุณผู้ชมส่งข้อความมากันเยอะนะครับ

ช่วงนี้หลายคนก็กังวลโควิดไง
สายพันธุ์ใหม่ไอ้โควิดโอมิครอนเนี่ย
แล้วดูข่าวไทยรัฐทีวีบอกมีแต่ข่าวโควิด

เอางี้เอางี้มาในเบรกนี้เราพูดถึงเรื่องอื่นกันบ้างดีกว่า

มันก็ไม่เครียดมันก็เครียดไม่ต่างกันเลยนะคะ

ฝากเตือนกันครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการขับรถ
ถ้าขับเร็วมากเกินไปโอกาสเกิดอุบัติเหตุมันก็จะมาแบบนี้แหละครับ
เริ่มจากการดูสภาพการจราจรก่อนนะ

ผมถึงบอกครับขับรถอย่าขับเร็วเลยครับ
ในพื้นที่ในการจราจรที่ดูแล้วเนี่ย
หนาแน่นคับข้างแบบนี้

คุณอย่าไปเปรียบเทียบว่าชีวิตคุณมันเหมือนในหนัง
ขับมอเตอร์ไซค์เร็วแล้วมันปูดฟาดปูดฟาดผ่าไปได้หมด
อันนั้นมาในหนังพระเอกนู่นถึงก็ถึงจะทำได้ ค่ะ

เธอประมาณนั้นแต่นี่คือชีวิตจริง
เจ็บจริงแล้วมีโอกาสตายจริงนะครับ

ถูกต้องครับก็เลยเอามาดูกัน

ถ้าอยากต่อชีวิตไปออกรายการเกมต่อชีวิต

ไปสี่แยกแล้วถ้าคุณไม่ชะลอเนี่ยนะ

คุณคุณดูสิคะ
รถบรรทุกมาจากฝั่งหนึ่ง

ไม่น่าเชื่อว่าชนจนกระทั่งรถบรรทุกเนี่ย

แรงด้วยแล้วประกอบกับรถบรรทุกมันหนักด้วย
โอ้โหคุณคะเกิดเป็นความเสียหายแบบนี้

จุดสังเกตก็คือไม่ได้มีไฟบอกสัญญาณใช่ไหมไม่มีไฟจราจรด้วย
เท่าที่ดูจุดนี้ แต่ลักษณะเหมือนมีขีดขีดเอาไว้ว่า
อาจจะมีทางเอกทางโทหรือเปล่าที่ว่าต้องมีการชะลอ
เพื่อปล่อยให้อีกทางไปก่อนอันนี้ผมคาดเดานะ
ผมไม่ได้บอกมันจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าแต่ยังไงซะเป็นสี่แยกอย่างนี้
ทั้งสองฝั่งแหละไม่ว่าจะฝั่งไหนควรชะลอ
หน่อยแล้วกันนะคะเพราะไม่งั้นเนี่ยอุบัติเหตุก็อาจจะเกิดขึ้น
คลิปนี้จากเพจตะกรวดขับรถนะคะมาแชร์กันเอาไว้ยังไงก็เตือนไปอุทาหรณ์ค่ะ
ครับคุณผู้ชมบอกเลยยังมีอีกหลายเรื่องราวให้ได้ติดตาม
เดี๋ยวมาตามต่อกันแบบชัดในคู่กัดสะบัดข่าว
เอาละครับย้ำกันตรงนี้นะยังส่งข้อความไลน์มาทักทายพูดคุยกับเราได้
รวมไปถึงคอมเมนต์ของแต่ละข่าวที่เราน่ะเล่าไปด้วย
เมื่อสักครู่เล่าถึงอุบัติเหตุโอ้ยสะเทือนใจ
ในเบรกนี้นะครับดูเรื่องของความเชื่อกันบ้างครับ
คือเรื่องของเรื่องมีคอนเสิร์ตนะครับที่เขาจัดขึ้นมาแล้วจัดแบบไลฟ์สด
ของค่ายเพลงหนึ่งคือเขาแสดงกันอยู่สักพัก
มันมีเรื่องราวความเชื่อเขาบอกว่ามีนักแสดง
ถูกบางสิ่งบางอย่างเข้าสิงมันคืออะไรไปดูครับ
เนี่ยน่าตกอกตกใจไหมล่ะ คือผู้หญิงหน้าหวานหวานแต่เสียงออกมาแบบ
คลิปนี้ครับคุณผู้ชมครับ
ที่ใช้ชื่อว่าปั๊กกี้ครับ ค่ะ ชื่อสั้นเลยนะ
ของคนนี้ก็คือคุณปั๊ก ว่าไงบ้างคะ
เราติดต่อไปครับเลยรู้แล้วก็ได้คุยกับเขาครับเขาบอกว่า
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อตอนสองทุ่มกว่ากลางไลฟ์สดเลยนะ
วันนั้นคือทางค่ายเพลงหน้าลาวเล็กคอร์ดชื่อค่ายเพลงเขานะ
เขาได้จัดฟรีคอนเสิร์ตให้กับลูกหลานสายยานปู่ธนมูลและย่าเกตประทุมมา
ทั้งสองเนี่ยเป็นองค์พญานาค ก็ชมกันไปเพลินนั่นแหละค่ะ
ครับพอเล่นคอนเสิร์ตไปสักพักคุณชิสาไฟดับกลางไลฟ์สดแต่ไฟข้างนอกมันไม่ดับ
อ่าแปลกไหมแบบนี้ เกิดอะไรขึ้น แล้วสักพักเป็นแบบนี้เลย
ปู่กับย่าลงประทับร่างของน้องผู้หญิงคนนี้ โอ้โหนี่นะคะนี่เหรอคะ
นั่นแหละครับที่มีอาการแปลกที่ทำเสียงแบบว่าแบบเสียงใหญ่อะ
แล้วมีพูดมีสื่อสารอะไรด้วยไหมคะ พูดเลยพูดเป็นเสียงอารมณ์แบบเสียงใหญ่ๆเหมือนผู้ชายเลยนะ
พูดว่ายินดีและดีใจที่ลูกหลานสายยานมาทำเพลงและหนังสั้นให้
เสียงอารมณ์แบบเนี้ย เสียงแบบนั้นเลยคือแบบใหญ่เลยนะนะ คุณผู้ชมแล้วคืนนั้นเองนะ
มันก็เป็นคืนวันพระใหญ่ด้วยค่ะอืมแล้วที่น่าน่าแปลกใจคือว่าทางค่ายเพลงเนี่ย
เขาไม่ได้จุดทูปก่อนขึ้นเวทีแล้วก็นำเสียงปู่ย่ามาสวมเลย
อันนี้ในทางความเชื่อของนักแสดงหรือศิลปินเหล่านี้เขาจะต้องมีการไหว้ไหว้พ่อแก่ก่อน
หรือมีการขอเข้ามาหรือมีการทำพิธีก่อนนะคะ เขาเชื่อว่ามีการทำผิดขั้นตอน
อาจจะเป็นอย่างนั้นพอเกิดเหตุการณ์แปลกแบบนี้แล้วนะทางทีมงานก็เลยไปจุดทูปบอกกล่าว
บอกว่า บอกว่าให้เล่นได้อีกสองเพลงเท่านั้น
เสียงอย่างนี้เลย ให้เล่นอีกสองเพลง ประมาณนั้นเลย
แล้วเหตุการณ์จากนั้นก็สงบลง
ชาวเน็ตต่างมาคอมเมนต์กันเยอะก็แสดงความเห็นมากมาย
บางคนบอกว่าเฮ้ยแบบนี้มันหลอกลวงเปล่าเป็นการแสดงกันหรือเปล่า
เห็นว่าเป็นนักแสดงแสดงเอาไหมเพื่อเรียกเรตติ้งหรือเปล่า
บางคนเขามีความเชื่อเรื่องพวกนี้
เขาก็บอกว่าสาธุสาธุนี่แหละเรื่องราวของพญานาคมาเข้าสิง
แต่บางคนก็บอกว่าเชื่อนะเชื่อเรื่องพญานาคแหละ

บางคนบอกว่าเชื่อนะถึงจะไม่ใช่สายมูพญานาคก็ตาม

บางคนบอกอีกเชื่อเพราะเคยเห็นกับตาตัวเองมาแล้ว

ถ้ามีโอกาสนะก็ลองดูไปแล้วกันสำหรับเหตุการณ์นี้เนาะ
แล้วอย่างนี้ละกันเพราะว่าความเชื่อมันมีเยอะ

แต่ถ้าคิดดีทำดีแล้วเนี่ยอันนี้ผมว่าเป็นสิ่งที่ดีที่สุด
แล้วเราก็เคารพความเชื่อของแต่ละบุคคลนะคะ
ไปดูเรื่องราวน่าเหลือเชื่ออีกเรื่องหนึ่งและต้องใช้วิจารณญาณด้วย
ก็คือเรื่องราวของชาวบ้านจังหวัดมหาสารคาม

เขาเข้าวัดทำพิธีสวดอุทิศส่วนกุศลให้กับวัวที่มันตายไปแล้วค่ะ

แต่ระหว่างทำพิธีเกิดอะไรขึ้นคุณผู้ชมไปดูค่ะ

บ่บัดนี้ อืม ของแท้หรือของบ่แท้ หูจักของแท้ละเนี่ยไม่ใช่ของปลอมไม่ใช่ของปลอม ของจริงเข้าใจนะ เข้าใจ เข้าใจ เข้าใจเขาหน่อยเข้าใจ มันสิหนีบ่
นี่ขน้อยมันจะหนีบ่พอพระธรรมว่า ไม่ต้องจับไม่ต้องจับไปไป ไป โอ้โหสักพักวุ่น
นี้เนี่ยคุณยายท่านนี้นั่งพนมมือตัวสั่นพูดจาไม่รู้เรื่องอยู่
เป็นอาการที่เกิดขึ้นช่วงที่มีการสวดมนต์
จากนั้นพระท่านที่ทำพิธีอยู่ก็ประกาศว่า

ขอให้ทุกคนอยู่ในความสงบไม่ต้องจับ
ไม่ต้องจับ เออไม่ต้องจับไม่ต้องจับปล่อยเลย
ครู่เหมือนมีคนลุกขึ้นมาฮือฮาใช่ไหมคะ

ชาวบ้านเองก็ตกอกตกใจอะค่ะ
นี่นี่ลักษณะเขาเหมือนบอกว่านี่คือสามเณร

คุณเป็นทั้งญาติโยมทั้งสามเณรเลย
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงค่ำวันที่เก้ามกราคม
ที่วัดเวลุวันตำบลกัมภีร์อำเภอบรบือจังหวัดมุกดาหารนะคะ
ครับ ผู้สื่อข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปนะครับ
ที่วัดเวรุวันนะครับไปเจอกับพระอาจารย์ท่านหนึ่ง
พระครูวินัยทรคทาวุฒิคทาวุโธ
ท่านก็ได้ทำการสอบถามนะเนี่ยพระท่านเนี่ย
ท่านสอบถามยังคุณยายเพียรพอแสนคนที่อยู่ในคลิปนั่นแหละ

คือพระท่านคุยกับยายก่อนรวมไปถึงชาวบ้านเนี่ย
เขาก็มาแล้วก็ขอให้ทำพิธีหลังจากที่วัว
วัวที่บ้านตายไม่ทราบสาเหตุแล้วไปพบกับห่อผ้ามัดไว้
เท่านิ้วโป้งตกอยู่ใกล้คอกวัวคือเรื่องของเรื่อง
เขามีความเชื่อว่ามันเกิดพิธีคุณสัยอะไรยังไงหรือเปล่า

เขาบอกว่าไอ้ผ้าห่อมัดไว้ที่มันตกอยู่ใกล้คอกวัวที่ตายนั่นน่ะ

เขาก็เลยมาให้พระเนี่ยทำพิธีสวดมาติกาและทำการเผาทิ้งก็คือไล่ปอบออกไป

เพิ่นตายบัดตายบ่มีสาเหตุ มันมีลูกนำ มานี่ตายแล้วเลือดมันออกทั้งปากทั้งดังนะ มานี่ ก่อนสิกลับมาบ้านไปไปพ้อ ถุง ห่อหนึ่งในหันมันสิมีเม็ด อ่าห่อผ้าแดงๆเม็ดน้อยๆท่อนิ้วโป้งนะ อ่าเป็นเม็ดคล้ายๆมีคล้ายๆกับเป็นขี้สูบ
เป็นก้อนๆหลังจากที่พาเบิ่งแล้วมีกลิ่นออกหอมฉุยๆจังหน่อย นะบัดนี้อาตมาก็เลยสอบถามทั้งครูบาอาจารย์ นะเพิ่นเอามาให้จากอาตมาเบิ่งเนาะ อาตมาสอบถามทั้งครูบาอาจารย์เพิ่นเลยว่า
เป็นเม็ดปอบซึ่ง ในความหมายคือคล้ายๆว่าเป็นการผูกวีซ่าขึ้นมานะผูกกรอบวีซ่าขึ้นมาชนิดหนึ่งนะ เนี่ยค่ะก็เป็นพิธีการของท่านเนี่ยนะคะ
ท่านบอกว่าช่วงที่สวดมนต์อยู่

ก็บอกให้ชาวบ้านที่อยู่ในสารานี้ลงไป
แล้วไปตั้งทำพิธีเทียนทำสวดอีกสามวัน

ก็จะมีการทำบุญภายในหมู่บ้านอีกครั้งหนึ่ง
โดยจะเอาดินจากมุมจากมุมที่บ้านเนี่ย

แล้วก็จะปล่อยวัวธนูไปไล่อีกครั้งหนึ่ง

นี่จะคงเป็นเรื่องของการทำพิธีกรรม

เดินทางไปยังคอกวัวที่วัวมันตายนี่แหละ
ไปเจอกับยายพวงบุตรดีพี่สาวของยายเพียน

น้ำลายฟูปากมีเลือดไหลออกมาด้วย
ทั้งที่วัวมันไม่ได้ป่วย เออก็ตายได้ไงล่ะแล้วเดินดูรอบ ก็แปลกนะ
ห่อผ้าสีแดงจึงเอามาดูตอนแรกเอามีดฟันเข้าไปนะจะดูมีอะไรอยู่ข้างใน
ฟันไม่เข้าคิดแล้วของไม่ดีแน่เลยก็เลยตอนค่ำเอาไปให้พระท่านดู
ก็เลยเป็นที่มาของพิธีกรรมในคลิปนั่นแหละครับแล้วก็เธอยังบอกอีกนะ
ตอนนี้พี่สาวเนี่ยพอหลังจากทำพิธีแล้วเนี่ยอาการปกติแล้ว เออดูเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เป็นเรื่องราวของความเชื่อนะ ของความเชื่อและพิธีกรรมนะคะ
อะมาดูเรื่องนี้กันบ้างดีกว่านะครับเมาอีกแล้วเมาแล้วขาดสติ ไม่รู้เรื่อง
อารวาสครับอย่างนี้ตำรวจก็ต้องมาช่วยกันจับครับ
นี่ไงเจรจากันอยู่พักหนึ่งอะบอกเอามีดลงเอามีดลง ค่ะ
ตัวคนนั้นน่ะก็บอกว่า
ไม่ไม่มีไม่มี ไม่มีอยู่ข้างหน้าแต่อยู่ข้างหลังแอบเหน็บเอาไว้ไง
พกมีดเอาไว้แบบนี้แล้วอารวาสคุ้มคลั่งด้วยใครจะไปกล้าเข้าใกล้
นี่แหละครับช่วงเวลาที่เจ้าหน้าที่ครับเขาลุมล้อมเพื่อที่จะจับนะครับ
เพราะว่าคุ้มคลั่งคุยไม่รู้เรื่องเจ้าหน้าที่ก็พยายามคุยหลอกล่ออยู่พักหนึ่งนะฮะ
ที่จะช่วยกันจูโจมแต่ยังไงรู้ไหมต้องมีการวางแผนมากันเยอะแบบนี้นะครับ
อุปกรณ์พวกไม้งามก็ต้องเตรียมให้พร้อมอะนะคะ
ครับ ช่วงที่จับเห็นว่าหนุ่มคนนี้เขาก็พยายามที่จะอ้อนวอน เหมือนกับยกมือขึ้นไหว้อะไรเหนือหัวแบบนั้นอะ อืม
นี่ที่เอามาขึ้นมาเหนือหัวนี่อะไรรู้ไหม พระ เอาพระมาเนี่ย คือ
คือกะให้พระช่วยเหรอคะ คือไปหมดแล้วอะคุยไม่รู้เรื่องแล้วอะ
ค่ะเนี่ยคุณผู้ชมเหตุการณ์นี้ชาวบ้านบอกว่าต้องร้องเรียนดัง
ร้องเรียนสายตรงถึงผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม
บอกนิดนึงเป็นเบอร์สายด่วนนะศูนย์สี่สามเจ็ดเจ็ดเจ็ดสามสองสาม
เผื่อชาวบ้านมหาสารคามจะได้รับเรื่อง
จะได้โทรหาได้ คือท่านรับเรื่องมาบอกว่ามีผู้ชายเมายาบ้าถือมีดดาบอารวาสมาข่มขู่คุณ ครับ เออ
แล้วก็หลบอยู่ในกระท่อมพื้นที่ตำบลวังชัยอำเภอบรบือนี่แหละ
นี่ไงคือไปหลบอยู่ในกระท่อมแล้วก็ตะโกนออกมาบอกเจ้าหน้าที่ว่าผมผิดกฎหมายตรงไหน โอ้ย
ก็หลบอยู่ในกระท่อมไม่ผิด อ้าวก็กระท่อมเขาปลดล็อกแล้ว เอ้ยทำไมอะ
คนละกระท่อมเออกระท่อมแบบนี้มันไม่ผิดหรอกแต่ว่าเขาเนี่ยเมายาไงแล้วก็ยังมีพวกอาวุธมีดต่างที่อันตรายด้วย
พอผู้ว่ารับเรื่องจากชาวบ้านนะคุณชนะก็สั่งให้ชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครองมหาสารคาม
ส่วนที่กำลังกันเลยกับฝ่ายความมั่นคงอำเภอบรบือรวมถึงตำรวจสพบรบือ
ลงพื้นที่ไปจับเนี่ยแหละค่ะ เนี่ยฮะไปที่บริเวณตรงเนี้ย
กระท่อมปลายนาหมู่สี่บ้านโคกกล่องนะครับก็เจอตัวกับนายสิทธิชัยนี่แหละ
ตอนแรกนะแกถือจอบนะไม่ได้มาขุดดิน โอ้โห
แต่ขู่คนอื่นเข้าไปทั่วครับแล้วสายสะพายนี่มีมีดยาวด้วยนะเจ้าหน้าที่
ก็ต้องเจรจาจนนายสิทธิชัยอย่างที่เห็นในภาพ เอาพระออกมา
เอามาไว้เหนือหัวแบบนั้นแล้วก็พูดอะไรของเขาก็ไม่รู้
ฟังไม่รู้เรื่องอะครับ ใช่ครับ ท้ายที่สุดตำรวจก็จับได้
พอจับได้ก็ตรวจค้นตามตัวนะว่าเจออะไรบ้างสรุปครับว่านายสิทธิชัยสารภาพ
บอกเลยบอกเลยว่า ซื้อยาบ้ามาเสพสองเม็ดราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาท
อ่าส่วนมีดดาบที่ถืออารวาสอยู่นี่นะอืม
สิทธิชัยบอกเจ้าหน้าที่ว่าไปหาเอาเอง
ผมผมซ่อนไว้แถวกระท่อมนั่นแหละ
มันเป็นอาวุธไงเป็นของกลางไง
เจ้าที่ก็เลยอะคุมตัวนายสิทธิชัยไปที่สพบรบือเพื่อลงบันทึกประจำวัน
แล้วก็เข้ารับการบำบัดต่อไป

ถ้าเป็นธาตุยาเสพติดก็อาจจะต้องลงเอยแบบนี้
ก็ลงเอยแบบนี้ทุกรายบอกแบบนี้ละกัน
ค่ะคุณผู้ชมคะมาดูอีกเรื่องของอุบัติเหตุ

โดยเฉพาะสี่แยกเพราะมันเสี่ยงไงคะคุณผู้ชม
ไม่ว่าจะรถเล็กรถใหญ่ก็เกิดอุบัติเหตุขึ้นได้แบบนี้แหละค่ะ

งานนี้ก็เลยมาชนกันกลางสี่แยกเลย

เพราะมันเป็นความเสียหายความเดือดร้อน

ต่างคนต่างมาไม่ดูซ้ายดูขวา
อันนี้ที่ฉันพูดไปตามเรื่องที่มันเกิดขึ้นนะ
แล้วก็ยังไม่ได้บอกด้วยนะว่าใครผิดใครถูกแต่ประการใด
แค่เตือนกันเป็นอุทาหรณ์ว่าถ้าขับรถมาสี่แยกแบบนี้

ผมบอกแบบนี้แล้วกันหลายคนชอบพูดว่าเป็นสี่แยกวัดใจ
ผมว่าให้วัดใจแบบนี้ดีกว่าวัดใจว่าใครมีน้ำใจ

ใช่ไหมก็คือควรจะต้องมีน้ำใจต่อกัน
คือถ้ามีน้ำใจต่อกันเมื่อไหร่แล้วก็บอกเลยนะ

ถูกต้องเลยค่ะคุณค่ะแหมมีน้ำใจให้กันเนี่ยนะคะ
อุบัติเหตุมันก็ลดลงได้เหมือนกัน

ฝากกันด้วยความห่วงใยจากใจคู่กัดสะบัดข่าว

คุณผู้ชมครับคลิปดังเขาโพสต์คลิปเตือนภัย

ซึ่งเป็นแฟนเพจที่รู้จักกันดีเนี่ย
เขาโพสต์คลิปเอาไว้ว่าต้องเตือนภัยมิจฉาชีพ
ไอ้พวกคอร์เซนเตอร์ ช่วงนี้มันเยอะจริง อุ้ยบ่อยมีเยอะ
โทรมาหลอกเงินจากสาวคนหนึ่ง
พอหลอกได้โอ้โหมีการหัวเราะเยาะเย้ยอีกต่างหากครับ
เฮียจะพิมพ์จะสแกนจ่ายหรือเปล่าเนี่ยก็แล้วแต่เฮีย อ๋อก็โอเค สแกนจ่ายเรียบร้อยหมดแล้ว ดูในระบบนี้ เช็คดูในระบบ

เจ้าหน้าที่เหรอ ไม่รู้ที่ที่
ไหนไม่รู้เนี่ยผมเป็นของไฟฟ้าอยู่ในส่วนของหม้อมิเตอร์ผมมาบอกเขาเกี่ยว
ยิงอยู่เนี่ยที่ต้องชำระ
ทีเนี้ยพวกพี่กำลังมองว่าผม
มาเก็บค่าไฟ เอาพวกหนูก็ต้องระวังตัวไว้
ก่อน แต่คือผมไม่ได้มาเรียกเก็บ ผมแค่มาแจ้งพวกพี่ ค่ะ ค่ะ ดูบัตรการไฟฟ้าด้วยบัตรพนักงานการไฟฟ้าด้วย ไม่มีได้ไงเอาเอาบัตรประชาชนมา บัตรการไฟฟ้าผมไม่มีครับ พี่ผมอยู่ในส่วนของมิเตอร์ ตอนเนี้ย มันจะกลายเป็นว่าผมจะซวย ค่ะถ้าพี่บริสุทธิ์ใจพี่ก็ให้หนูดูแค่ นั้นเองค่ะ

คือพวกพี่จะมองว่าผมจะมาเก็บเงิน

แล้วทีนี้ผมก็ต้องมาโดนไฟฟ้าเล่นอีก

เรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องของมิจฉาชีพที่อ้างตัว
ว่าเป็นพนักงานการไฟฟ้า

ถ้าเกิดว่าไม่จ่ายแล้วก็เดี๋ยวจะยกมิเตอร์ไปเลย

เหตุการณ์เกิดขึ้นวันที่เจ็ดมกราคมช่วงบ่ายสามนะครับ
ชายคนนี้ชื่อว่าหนึ่งหรือนายเอกวัตรนะครับ
เขาอ้างตัวเป็นพนักงานการไฟฟ้าซึ่งอยู่ในภาคส่วนของมิเตอร์ไฟฟ้า
เขาว่าอย่างนั้นนะแล้วเขามาเรียกเก็บค่าไฟที่บ้านหลังเนี้ย
ที่อยู่บริเวณริมถนนสายทุ่งเหียงสำนักขามในหมู่สี่ตำบล
หมอนนางอำเภอพนัฐนิคมจังหวัดชนบุรี ค่ะ
อ้างกับเจ้าของบ้านว่าถ้าไม่จ่ายจะถอดมิเตอร์ออกไปแล้ว
คือเจ้าของบ้านเขารู้ไงเพราะว่าอะไรรู้ไหม
เขาไม่เคยค้างชำระค่าไฟเลยสักเดือนจะมาถอดไปได้ยังไง
เจ้าของบ้านเขาก็เลยอะถ้าเป็นพนักงานการไฟฟ้าขอดูหน่อย
แต่มิจฉาชีพรายนี้กลับบอกว่าไม่มีบัตร เออ
เจ้าของบ้านงั้นขอดูบัตรประชาชน
พอให้ดูปุ๊บ แต่ว่าชื่อในบัตรชื่อนายมนเทียน เขาก็ให้นะ
ซึ่งไม่ตรงกับชื่อที่อ้างข้างต้น เอาตอนแรกเห็นบอกว่าชื่อเอกวัตร
ก็มันไม่ตรงกันนี่ไงงงอะสิงงยังไงคะ
ก็เลยโทรไปถามการไฟฟ้าการไฟฟ้าก็แจ้งว่า
ไม่มีชื่อพนักงานคนนี้เลย อะยังไม่จบยังไม่จบ
นางสาวกันนิกานะครับเจ้าของต้นเรื่องนั่นแหละ
ก็เล่าว่าวันเกิดเหตุนายคนนี้มาที่บ้าน
แล้วเห็นบินค่าไฟเดือนธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
เสียบอยู่หน้าบ้านห้าร้อยบาทนั่นคือในบินนะ
เลยมาแจ้งกับทางเจ้าของบ้านว่าเอ้านี่ไม่ยอมจ่ายค่าไฟนี่
ไม่จ่ายเดี๋ยวถอดมิเตอร์ออกนะแต่ทางเจ้าของบ้านยืนยันว่า
จ่ายค่าไฟแล้วโถแค่ไม่ได้เก็บบินมาเท่านั้นเอง อ๋อ
รวมไปถึงแบบนี้ต้องจัดการให้เข็ดก็คือโทรไปเช็คกับทางการไฟฟ้า
แล้วยืนยันด้วยนะว่าไม่มีการค้างชำระก็คือยืนเถียงกันอยู่กับนายคนนี้อยู่พักใหญ่
ทั้งที่โทรไปหาคอร์เซนเตอร์แล้วบอกว่าไม่ได้ติดค่าไฟ
แล้วอย่างงี้ทางการไฟฟ้าก็ยืนยันด้วยว่าไม่ได้ส่งเจ้าหน้าที่มาถอดมิเตอร์ อืม
งงล่ะสิ เอางี้ เริ่มแล้วแบบนี้เริ่มตังหิดตังหิดใจ ค่ะ
เอามือถือขึ้นมาถ่ายเลยค่ะนายคนนี้ก็เริ่มจะเปลี่ยนคำพูดแล้วบอก
พี่ที่ผมพูดไปมันเข้าใจผิดไม่ได้ว่ามาเรียกเก็บเงินนะ
แต่แค่มาแจ้งเฉยเฉย เอาล่ะ อืมมันมีด้วยเหรอแบบนี้
ไปถามเจ้าของบ้านค่ะคุณจีรพัฒน์มาลาอายุสามสิบแปดปี
หลังจากที่ตรวจสอบดูแล้วนะว่าแน่ใจแน่ล่ะว่านายมนเทียนเนี่ยเป็นมิจฉาชีพ
อ้างตัวเป็นพนักงานการไฟฟ้าก็เลยเข้าไปดึงกุญแจรถมอเตอร์ไซค์
แล้วก็ยึดบัตรประชาชนเอาไว้เลยเออ
จากนั้นก็โทรแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบหน่อย
แล้วก็ถ่ายภาพเก็บภาพของนายคนนี้
เอาไปทำประวัติที่สพพนัฐนิคม เออ
ตอนนี้นะคะนายมณ์เทียนเนี่ยยอมรับแล้วนะเออ
ยอมรับสารภาพว่าตัวเองเนี่ยเป็นแค่ลูกน้องผู้รับเหมา
ไม่ได้เป็นพนักงานการไฟฟ้าแล้วก็ยกมือขอโทษขอโพยไม่อยากจะเป็นข่าว
ส่วนคนนี้เป็นเจ้าบ้านนะให้ดูกันเนี่ยคนนี้เป็นผู้เสียหายนะ
หลังเกิดเหตุครับทางผู้รับเหมา ก็ บอกนะคนที่เป็นหัวหน้าน่ะ
บอกว่าโอ๊ยนายคนนี้ทำงานอยู่จริงอยู่กับผู้ระเหมาเรื่องของการไฟฟ้า
ในส่วนของการถอดแล้วก็ติดตั้งมิเตอร์ ทีนี้ทำไงล่ะ ค่ะ
ผู้รับเหมาซึ่งเป็นหัวหน้านะครับเขาเลยต้องมาขอโทษ
ขอโทษเจ้าของบ้านหลังที่เกิดเหตุนั่นแหละครับ โอ้ย ขอโทษขอโพยกันใหญ่ ค่ะ เป็นเรื่องเลย
แต่ตอนนี้อัปเดตล่าสุดไม่แน่ใจเหมือนกันว่าชายคนที่ก่อเหตุเนี่ย
สรุปแล้วยังได้ทำงานอยู่ที่นี่ต่อหรือเปล่าเพราะมีพฤติกรรมแบบเนี้ยผม
ว่าทางหัวหน้าหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องจัดการแล้วนะ
ต้องมีบทลงโทษอะไรบางอย่าง ค่ะแล้วก็ต้องย้ำเตือนนะว่าการไฟฟ้าเขาไม่มีการมาเรียกเก็บเงินแบบนี้
ใช่นะคะก็ต้องตรวจสอบแล้วก็อย่าไปหลงเชื่อมิจฉาชีพ แต่พูดถึงมิจฉาชีพนะ ถูกต้อง
มีมิจฉาชีพรายหนึ่งเนี่ยเขาอ้างตัวว่าเป็นตำรวจสภเมืองเชียงใหม่ นี่ไง
โทรหาลูกค้าบอกว่าผมเป็นตำรวจให้คุณตรวจสอบหน่อยเพราะว่าคุณมีชื่อผัวพันกับคดีฟอกเงิน
โอ้โหด้วยอะ ฟังแบบนี้ตกใจสิแล้วระหว่างที่คุยกันนะมีลักษณะหัวเราะเยาะเย้ยคุณชนะ
มันยังไงอะคะลองไปดูเหตุการณ์นี้เดี๋ยวค่อยจะเล่าให้ฟังค่ะ
แล้วเงินเจ็ดพันหนูจะได้คืนไหมพี่ อ่าได้คืนครับถ้าตรวจสอบเสร็จนะ
แล้วตรวจสอบนี่คือยังไงต่ออะ
ไม่มีเงินห้าหมื่นให้พี่อะ อ่าทีหลังนะครับคุณคุณฟังผมทีหลัง
นะครับ มีเบอร์อะไรแปลกๆมานะครับ อย่ารับโดยเด็ดขาดนะครับนะ ค่ะ
พี่ ครับ ผมเป็นมิตรครับ มิตรอะไรอะพี่ มิจฉาชีพครับ อ้าว
แล้วพี่จะโอนเงิน อ่านี่ไงพอหลอกเหยื่อได้อะครับ
คุณผู้ชมครับมิจฉาชีพคนนี้มาทิ้งมุกแบบนี้แต่มันไม่ขำด้วยนะโอ้โห
เขาบอกว่าเขาเป็นมิตร มิจฉาชีพ ว่าสาวคนนี้หลงเชื่อ มิตรอะไร โอ้โห
โอนเงินให้ไปแล้วเป็นพันนะครับ โอ้โหมันก็น่าเจ็บใจนะคุณ
เงินพันก็ไม่ใช่เงินน้อยอะค่ะครับคลิปที่เห็นก็เป็นคลิปสนทนาระหว่าง
ผู้เสียหายกับผู้ชายที่เขาอ้างตัวเป็นตำรวจสพเมืองเชียงใหม่อืม
เหิมเกลิมมากผมเป็นมิตรครับมิจฉาชีพนี่เอาประโยคบทสนทนาที่
ผู้เสียหายคุยกับมิจฉาชีพเนี่ยเอามาโพสต์เลยนะคะ
ไปคุยกับผู้เสียหายกันไหมค่ะนั่นก็คือนางสาวกนกการกิติวงอายุยี่สิบห้าปีนะครับ
น้องเขาอยู่บ้านเลขที่ หกสิบหกทับเก้า หมู่ที่สี่ ตำบลถ้ำกระต่ายทอง อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรเนี่ย
น้องคนนี้ครับน้องกระหนกการน่าสงสารมากครับน้องเขาบอกว่าเขาได้นำหลักฐาน
เข้าแจ้ง ความดำเนินคดีกับตำรวจภูธรเมืองกำแพงเพชร เป็น ที่เรียบร้อยแล้วล่ะ ก็ได้ไปส่ง ของ ไหมเพราะว่าของ อะโดน อายัดอยู่
แต่ก็ต้องขอจริงขอให้คุณตำรวจช่วยน้องเขาหน่อยเพราะว่าโอ้โหมันน่าเศร้าน่าเสียใจ
เพราะน้องเขาไม่รู้จริง คือเรื่องของเรื่องครับน้องเขาเล่าว่าตอนเกิดเหตุ
มีเบอร์ที่ไม่รู้จักโทรเข้ามาแล้วอ้างว่าเป็นตำรวจสภ.เมืองเชียงใหม่
วิธีการของเขาทำยังไงเอาฟังกันดีๆ จะได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกันครับ ค่ะ
คือเขาใช้อุบายว่ากำลังทำคดีลับแล้วก็สอบถามว่าเธอเนี่ยได้ส่งเอกสารอย่างเช่น
พาสปอร์ตกับบัญชีเงินฝากไปที่จังหวัดเชียงใหม่หรือไม่
เนื่องจากมีผู้ต้องหารายหนึ่งในคดีฟอกเงินซัดทอดมาในชื่อของเธอ
ว่าเธอเอี่ยวด้วย เธอฟังแบบนี้ตอนแรกเนี่ยก็ไม่เชื่อนะ ครับ แต่ใจคอไม่ดีแล้วไง
แต่ทีนี้ผู้ชายที่อ้างว่าเป็นตำรวจคนนี้เขามีวิธีการยังไง
เขาทำทีทำท่าว่าต่อสายหาตำรวจอีกคนยศร้อยโทที่คุมคดีอยู่
แล้วยังไงรู้ไหมมีการ ต่อสายต่อแล้ว มีการทำแกล้งว่าวอ มีภาพด้วย อา
ลักษณะคุยวอแบบตำรวจ เออ คือได้ยินเสียงสื่อสารกันอะ
เธอก็ยิ่งตกใจ หวานล้อมกันไปหวานล้อมกันมา
เรื่องของเรื่องน้องเขาเริ่มเชื่อแล้วเริ่มกลัวแล้วสุดท้ายครับ
โอนเงินไปให้ เจ็ดพัน บาทเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจเพราะว่าตำรวจเขา
ขออภัยคนที่อ้างว่าเป็นตำรวจเขาบอกว่าต้องมีการโอนมาเพื่อจะเช็คว่า
มีเงินเข้าเงินออกในบัญชีเท่าไหร่ ตกเป็นเหยื่อแล้วครับตอนนั้น
เหยื่อเลยนะคะหลังจากนั้นมิจฉาชีพก็ยังไม่วายนะคะ
ได้เจ็ดพันไปแล้วเนี่ยยังบอกเธออีกว่าเงินมันไม่พอ
ต้องขอเพิ่มอีกห้าหมื่นทีนี้เธอก็โทรศัพท์ไปปรึกษาแม่นะ
แม่ก็เลยสงสัยว่าลูกโดนหลอกแน่เลยไปฟังความรู้สึกหน่อยไหม

อะความคืบหน้าของคดีนะครับผู้เสียหายบอกว่าตำรวจเนี่ยกำลังตรวจสอบเลขบัญชีที่หลอกให้เธอนะ
โอนเงินไปรวมถึงหลักฐานในไลน์และข้อความแชทต่าง
หลังจากนี้จะเร่งติดตามตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีให้ได้โดยเร็วซึ่งผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งจริงๆว่าเจ้าหน้าที่นะจะจัดการได้
ค่ะแล้วถ้าหากว่าใครมีเหตุการณ์แบบนี้ยังไงก็แจ้งตำรวจนิดนึงหนึ่งเก้าหนึ่ง
นี่แหละเบอร์ที่จำง่ายบอกท่านเอาไว้หน่อย ค่ะ ครับ
เปลี่ยนอารมณ์กันบ้างดีกว่านะมาดูเรื่องนี้ให้จิตใจมันจะกระชุ่มกระชวย

แฟนสาวผู้หญิงน่ะเขาอยากจะเซอร์ไพรส์แฟน

เซอร์ไพรส์มากเลย

โอ้โหถุงก็ใบใหญ่เธอก็มุดเข้าไปได้พอ
เลยนะแล้วเนียนด้วยนะรูดซิปปิดด้วยอะ
อ้าวสามีหรือแฟนเข้ามา
กลับมาก็เจอกับเซอร์ไพรส์แบบนี้อุ้ยตกเตียงเลย
ขอบคุณคุณผู้ชมนะครับที่ติดตามเราจนถึงช่วงท้ายของรายการ
รวมไปถึงทุกข้อความที่ส่งกันมาให้กำลังใจนะฮะ
วันนี้เรามีภาพปิดท้ายน่ารักนะคุณชนะ

พับผ้าพับผ้าพับผ้าพับผ้าให้ตายสิท่า ไม่พับผ้าไม่พับผา
เหรออ้าวคุณผู้ชมติดตามด้วยรายการต่อไปข่าวเย็นไทยรัฐ
หมดเวลาของเราสองคนลาไปแล้วสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
โปรดติดตามตอนต่อไป